สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นนะคะ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หนึ่งชั่วโมงเต็มกับดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์นะคะ ไทยรัฐเจาะประเด็นช่วงแรกค่ะ
ไปดูกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุที่นครราชศรีมา
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะยางระเบิดนะคะทำให้เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
แล้วก็ไปชนต้นไม้หักล้มระเนรนาศแต่ยังโชคดีค่ะ
คนขับรถรอดชีวิตมาได้ ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานเลยค่ะ
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนมิตรภาพ
แต่พอมาถึงทางลงจากสะพานต่างระดับศรีมาธานีมีรถกระบะสีขาวเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า
แต่จู่รถก็เสียหลักปีนเกาะกลางถนนชนต้นไม้หักระเนระนาด
ก่อนข้ามเกาะกลางออกไปถนนคู่ขนานชนกับกำแพงอู่ซ่อมรถจนด้านหน้าพังเสียหาย
หลังเกิดเหตุกู้ภัยฮุกสามหนึ่งเข้าช่วยเหลือชายอายุ ยี่สิบห้า ปี คนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ทราบว่าเพิ่งกลับจากไปทำธุระในตัวเมือง แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหน้าซ้ายระเบิด
ทำให้รถเสียหลักดังกล่าวที่ขณะเกิดเหตุไม่ได้ชนกับรถคันอื่นที่ขับอยู่ช่องทางคู่ขนาน
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความสูญเสียมากกว่านี้
ตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักแหกโค้งชนต้นไม้
ร่องกลางถนนสุขุมวิทย์จันทบุรีกรุงเทพ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณโค้งไฟฟ้าย่อยแสลง
กู้ภัยต้องใช้เลื่อยตัดต้นไม้และเร่งใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถ
ซึ่งพบว่านายธีระแซ่ตันอายุ สามสิบสอง ปี
คนขับมีบัตรแผลชะกันที่ศีรษะเสียชีวิตแล้ว
สาเหตุคาดว่าผู้ตายน่าจะขับรถกระบะมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและฝนเพิ่งหยุดตก
ทำให้ถนนลื่นรถจึงเสียหลักแหกโค้ง
ชนต้นไม้เกาะกลางถนนเสียชีวิต

ไฟไหม้รถบรรทุกน้ำมันที่เสียหลักพลิกคว่ำ
บนถนนเพชรเกษมใกล้กับสะพานตานคอหวาย
ตำบลลาดประเขาอำเภอเมืองนครปฐม
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงในพื้นที่เจ็ดคัน
ระดมฉีดน้ำและสารเคมีดับไฟ
ท่ามกลางเปลวไฟที่ห่มลุกไหม้อย่างรุนแรง
คนขับรถบรรทุกน้ำมันระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

ไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรี
ระหว่างทางมีฝนตกลงมาพร่ำ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพลิกตะแคง
ขณะปีนออกมาจู่ๆก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น